ส่วนเยาวชนทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี
ก็เปิดฉากฟาดแข้งกันในวันแรกเมื่อวานนี้

โดยทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี

ซึ่งนัดแรกค่ะก็เอาชนะเยาวชนของ

โดยเป็นวิชากรขอนผักแว่น
แล้วก็คณะคำยกยิงคนละสองประตู

ได้ประตูจากการยิงของกสิดิตการสิน
แล้วก็ภาคภูมิขุนคงมี
ส่วนนัดสุดท้ายในวันแรกนะคะ
ไปถึงเจ็ดประตูต่อหนึ่งค่ะได้ประตูจากทีกวินจันศรีนะคะ
เหมาสองลูกแล้วก็กองหน้าลูกครึ่งไทยไนจีเรียที่ทำแฮทริกค่ะ
ช่วยให้ไทยยูสิบสองก็ชนะไปเจ็ดประตูต่อหนึ่งเก็บเก้าคะแนนเต็มนะคะ
ยิงได้สิบห้าเสียไปหนึ่งขึ้นนำเป็นจ่าฝูงตอนนี้ค่ะ
ส่วนวันนี้มีโปรแกรมแข่งขันสองนัดนะคะก็จะพบกับนาโกย่าแคมปัสเอสนะคะ
ทีมอันดับที่สองที่มีอยู่หกคะแนนแต่ว่าแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัด
ต่อด้วยเจอกับเวียดนามค่ะ อีกสองเกมเราคง ไม่ประมาทนะฮะ
นาโกย่าก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งมากนะต้องบอกเลยว่าแข็งแกร่งมากเลยนะ
ก็คงจะสนุกนะฮะส่วนผลการแข่งขันจะเป็นแบบไหนต้องติดตาม
ส่วนเวียดนามมาก็ทีมเตรียมมาดีนะครับ
เด็กคงจะทำผลงานให้ดีนะครับคงจะต้องติดหนึ่งในสามนะฮะ
อย่างน้อยนี่ก็คงเป็นที่ ไม่มีที่สามครับที่สองหรือที่หนึ่งเท่านั้น